คุณผู้ชมครับมาดูกันต่อกับภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้มีการนำคณะรัฐมนตรีครับไปประชุมคอรมอลนอกสถานที่ภาคกลางครับ
เพื่อพิจารณาวาระสำคัญนะครับโดยเฉพาะการบริหารจัดการน้ำท่วมภัยแรงครับ
ตลอดจนเรื่องของการพัฒนาด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม
ติดตามพร้อมกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนครศรีอายุทยา
ก่อนการประชุมจะเริ่มขึ้นในเช้าวันนี้นะคะ
นายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรีร่วมทำบุญตักบาตรกับชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะนั่งรถรางชมมรดกโลกที่บริเวณอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีและชาวอยุธยา
ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ แปดสิบเก้า รูปที่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุ
เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมเยี่ยมชมตลาดกรุงศรีที่ย้ายผู้ค้าจากพระวิหารมงคลบพิตร
ร้านค้ามาไว้ตรงจุดนี้เพื่อลดความแออัด
และนั่งรถรางเยี่ยมชมมรดกโลกบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา
ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยา
การประชุมครม.วันนี้สภาอุตสาหกรรมภาคกลาง
เสนอแผนเชื่อมโยงการท่องเที่ยวด้านวัฒนธรรมลุ่มน้ำเจ้าพระยา
เพื่อให้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยว

สำหรับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก่อนหน้านี้ครม.ได้อนุมัติงบประมาณ สามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท
ปรับปรุงภูมิทัศน์วัดหลัก และจะขยายไปยังโบราณสถานรองรอบเมือง
เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มีมากกว่าปีละ เจ็ดล้านแปดแสนคนค่ะ

เมื่อหดเมื่อไฟเสร็จเนี่ยก็จะมีเรื่องของการบริการนำทัวร์กลางคืน
ให้ประชาชนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยอย่างหนูหาที่ไปกลางคืนไม่ได้เนี่ย
ต่อไปก็จะมีเรื่องของการแสดงมีเรื่องของไลติ้งวัด
มาชมวัดตอนกลางคืนนะครับซึ่งไม่ร้อน
ในในภาค สภาอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีการเสนอ
คือนอกจากอุทยานเนี่ยก็อยากจะเชื่อมโยงในเรื่องของการท่องเที่ยวด้านอื่นๆด้วยนะครับ
เช่นสระบุรีนะครับการท่องเที่ยวของลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็โยงไปจนถึง นครปฐมกาญจนบุรี
ซึ่งอยากจะให้อายุทยาเป็นศูนย์กลาง
แล้วก็มีการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวในเมืองหลัก
ที่มีศิลปวัฒนธรรม แล้วก็มีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในภาคกลาง
ส่วนวาระการประชุมครม.วันนี้นะคะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอโครงการคลองระบายน้ำหลากบางบานบางไทร

หลังมีการสำรวจออกแบบเรียบร้อยแล้ว

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ระบุว่าได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
สำรวจพื้นที่ที่จะเวนคืนแล้ว
สำหรับโครงการคลองระบายน้ำหลากบานบานบานไซนะคะ
ต้นทางจะอยู่ที่อำเภอบางบาน

มูลค่าโครงการประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย ล้านบาท
สามารถผันน้ำเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วม

ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
เนื่องจากแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงไหลผ่านตัวเมือง

คลองระบายน้ำแห่งนี้นะคะจะต้องเวนคืนพื้นที่

เพราะที่ดินส่วนใหญ่เป็นทุ่งนาค่ะ
และขณะนี้นะคะบรรดาคณะรัฐมนตรี

มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้แล้วค่ะ

คณะรัฐมนตรีในเวลาเก้านาฬิกา
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัย

รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมหาวิทยาลัยราชภัฏ